นี่คุณผู้ชมบอกเลย ว่าตัวเลขที่ผ่านมาถูกใจหรือยังจ๊ะ ค่ะ

วันนี้เราจัดให้แบบจุกจุดกันไปเลย
ไปต่อกันดีกว่าค่ะกับตัวเลขคนบันเทิงนะคะ

พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณี

ใช่ค่ะเป็นลูกทุ่งสาวแดนสตอ
ซึ่งต้องขอขอบคุณพี่หญิงนะคะที่นึกถึงบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลย
นึกถึงตัวเลขนึกถึงบันเทิงไทยรัฐ
และส่งคลิปส่งภาพมาให้เราด้วย
กับภาพบรรยากาศการรำมโนราที่เจ้าตัวแล้วก็หลานสาวนะคะจัดขึ้น

ที่ลูกหลานชาวปากใต้นั้นให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งภายในค่ะยังมีการจุดประทัดเอาเลิกเอาใช้อีกด้วย
พี่หญิงเนี่ยบอกว่าพอเห็นเลขป้ายประทัดโอ้โห

กริ้งกร้างโทรมาหาส่งภาพมาให้ด้วย
ส่งภาพมาให้ดูตามภาพเลยนะคะ

เหล็กไรควัน เหล็กไร สามสามศูนย์สามศูนย์

พี่หญิงเนี่ยบอกว่านะคะเพื่อตะเผื่อตายายโนราเนี่ยจะให้โชคทุกคนนะ สามศูนย์แปด
สาม อันนี้ก็เลขก็สวยอยู่เด้อยัง

กับนักแสดงหนุ่มคุณเต๋าดากอนไฟนะ
คนนี้ก็รีบบินไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

หลังสมหวังดั่งใจตามที่ขอพรไว้
ด้วยการจุดทูปประทัดให้มันดังปังไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาปลายประทัดเนี่ยมาโชว์ซึ่งปลายประทัดเขียนว่า

ชัดแบบนี้เราจะร่ำรวยเป็นมหาศาลกัน
ด้านลูกทุ่งสาวลูกนกสุภาพร

ลูกนกสุภาพรคิดคิดดูให้ดี

พร้อมกับการขอโชคขอลาบกลับให้กับตัวเองแล้วก็แฟนคลับด้วย
ด้วยการล้วงลูกปิงปองจากเลขไหนำโชคนะ

ก็ดูรู้เลยว่าจริงจังแค่ไหน
จริงจังแค่ไหน
แค่ไหนเรียกจริงจัง
จริงจังตัวเลข จบไหมข่าวนี้จบไหมวันนี้ ขออีกสักเพลงหนึ่ง
คุณผู้ชมบอกเลยว่าล้วงหาย
ล้วงไปล้วงมาลูกปิงปองตั้งจิตอธิษฐาน

เลขขอดูเลขแปดหรือเลขสี่คุณผู้ชม

แต่มีเลขสามด้วยนะ

ต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะนักร้องหนุ่มลูกทุ่งลูกหลานพญานาคคุณก๊อตจิรพัฒน์คนนี้ปังมากค่ะ
เมื่อคืนทำการจุดทูปที่บ้านนะคะไม่ใช่ไปที่ไหนนะคะ
บรรยากาศมันดูขลังมาก ระหว่างจุดธูปอยู่นั้นจุดกลางคืนนั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่หก สิบหกมิถุนายนนะคะ ยังไง
ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ คุณก๊อตก็บอกค่ะ แปด สาม หนึ่ง เบิ้ งซัดๆ ไปเลยนะคะ โอ้ ย
มากันที่ตัวเลขจากรถป้ายแดงกันบ้างค่ะ
จากนักร้องลูกทุ่งสาวเมือง ขอนแก่นโอ้เพลงกำลังดังคุณ แพทอาริยาเจ้าของเพลง อืมจ้ะ
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอาย ใจบ่ใจบ่เอาไปสักเลข
สฤษีสามสามเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอให้เป็นรถที่เฮงค้ำคูณโชคหมานนะคะเพราะว่าเพลงเขาดังมาก
ป่าเมียมาเลย

เออปิดท้ายกันที่น้ำระพีพัฒน์นักแสดงหนุ่มคนนี้นะคะ
ถอยรถป้ายแดงเช่นเดียวกันดูสิคะคุณผู้ชม

นี่ซูมเข้าไปนะคะเรียกได้ว่าก้าวหน้าก้าวหลัง
เก้าไปเลยนะคุณผู้ชมเรียกว่าปังจริง
เอาเป็นว่าใครดูอยู่ตอนนี้รวยแน่นอนนะคะแล้วก็